คุณผู้ชมคะข่าวเรื่องของการลักวิ่งชิงปล้นเนี่ยมีอยู่บ่อย

เล่าข่าวบ่อยแต่ว่าข่าวที่คนร้ายไปก่อเหตุ
ขโมยโรงศพเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะ
คนที่เปิดร้านขายโรงศพเขายังงงเลยนะ
เขาบอกว่าคือพยายามจะนึกนะว่าทำไมคนร้ายถึงมาขโมยโรงศพ
อาจจะเป็นไปได้ว่าครอบครัวฐานะยากจน แล้วก็ไม่มีเงินซื้อโรงศพ
ก็เลยมาขโมยลงศพไปประกอบพิธีทางศาสนา

หรืออาจจะเป็นร้านที่ขายโรงศพเหมือนกัน
แต่ว่าประสบปัญหาทางเศรษฐกิจหมุนเงินไม่ทัน
ทำโรงศพมาขายไม่ทันมาขโมยแล้วเอาไปขายที่ร้านตัวเอง
แล้วโรงศพที่คนร้ายเอาไปเนี่ยราคาไม่ได้ถูกนะ
ลายแบบนี้ไม้แบบนี้ใช่คือถ้าเป็นทรัพย์สินอย่างอื่น
มันก็ยังพอเข้าใจแต่ว่าโรงศพเขาไม่ค่อยขโมยกันหรอก

มันเป็นของที่มันเต็มไปด้วยความเชื่อนะ
ใช่มันเป็นลางใหม่ดีไปวางไว้ในบ้านใหม่ได้

แต่ว่าเจ้าของร้านเพิ่งออกมาเปิดเผยนะคะ
นายจำนงนางงามเป็นเจ้าของร้านจำนงโลงทอง

บอกว่าคนร้ายขโมยลงศพเป็นลายเทพนมค่ะ
ราคา สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ
ที่เพิ่งจะมาร้องเรียนกับทีมข่าวก็เพราะว่า
ตอนแรกคิดว่ามีคนเอาโรงศพไปใช้

มานำโรงศพเอาไปใช้ก่อนแล้วค่อยมาจ่ายเงินทีหลัง

จ่ายปกติเพราะว่าเป็นเรื่องของความเชื่อด้วย

ไม่เห็นมีคนเอาเงินมาจ่ายสักที
ก็เลยมาร้องเรียนสื่อมวลชนว่า

หรอก ก็คือคิดว่าทำบุญไป แต่ว่าถ้าถ้าเขามาเอาอีกนี่คือว่าไม่ ให้ให้มาบอก จะบริจาคก็ได้ให้ฟรีก็ได้ ทำบุญไปไม่มีไม่มีจริงๆก็มาขอได้ แต่แต่ว่าอย่าทำแบบนี้ใช่ไหม ใช่ ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีค่าใช้จ่าย เราก็ซื้อไม้ซื้ออุปกรณ์ แล้วก็ค่าแรงคนงานค่าอะไรหลายๆอย่าง
เจ้าของร้านบอกเลยว่าถ้าเดือดร้อนจริง
ยากจนจริงไม่มีโรงศพ
มาบอกมาขอจะให้

ร้านจำนงโลงทองเป็นร้านขายโรงศพ
ร้านเดียวในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำค่ะ
นายจำนงเนี่ยเขาเช่าห้องแถวสามห้องอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ตั้งอยู่เลขที่เก้าหมู่สองตำบลบ้านสิง
อยู่ติดริมถนนสายนางรองชำนิ
ปกติช่วงกลางคืนไม่มีคนนอนเฝ้าร้านนะคะ
แต่จะเปิดประตูร้านเอาไว้แบบนี้เลย

เพราะคนไม่ค่อยจะโอ้โหใครจะกล้าเดินเข้าไปร้านแบบโรงศพเต็มเลย

แล้วก็เขาก็เหมือนกับว่าเผื่อใครมีอุบัติเหตุฉุกเฉินช่วงกลางคืน
ใช่มาหยิบไปได้แล้วค่อยมาจ่ายเงิน
เพราะคนก็คงจะไม่โกงเงินค่าโรงศพกันหรอก
เขาบอกไม่เคยโกงไม่เคยมีใครโกง
ครับแต่ตอนกลางวันก็จะมีคนอยู่นะ
คือปกติเนี่ยก็มีบ้างแหละที่มันมีเหตุฉุกเฉิน แล้วคนไปเอาโรง
ศพของที่ร้านไปประกอบพิธีทางศาสนาอะไรเสร็จสับก็เอาเงินมาจ่าย
แต่เนี่ยค่ะสามสิบพฤศจิกายนเนี่ยเขาเข้าร้านไปแล้วพบว่าลงศพลายเทพนมราคา
บาทตั้งอยู่บนสุดเลยนะคะหายไปโลงหนึ่งก็รอก็คิดว่าคงเป็นเหมือนเดิม
ฉุกเฉินคนมาเอาโรงศพไปก่อนแล้วค่อยมาจ่ายเงินแต่รออยู่ตั้งนานก็ไม่มีใครมา
จ่ายเงินเลยนายจำนงก็เลยบอกว่าโรงศพที่หายไป ไม่น่าจะเป็นลักษณะที่คนจนมา
ขโมยไป คาดว่าเป็นคนวงการเดียวกันทำธุรกิจรับจัดงานศพ อาจจะเป็นเพราะว่าร้าน อืม ครับ
ของเขาผลิตโลงไม่ทันโลงราคาแพงแบบนี้หมดหรือเปล่าลูกค้ามาสั่งเอาไว้เลยไปขโมย
นักข่าวของเราไปที่ร้านอีกร้านหนึ่งนะคะ ก็ ทางร้านเขาบอกว่าที่ผ่านมาโลงศพเนี่ย
ร้านนี้ร้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเจ้าของร้านเขาบอกว่าที่ผ่านมาถามว่าโรงศพ
เคยหายไหมก็เคยนะคะเคยหายเหมือนกัน
แต่เป็นโรงศพแบบธรรมดาราคาไม่แพงไม่ได้มีลวดลายอะไร
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่โรงศพราคาแพงหายไปค่ะ
ผมก็ไม่รู้หายตอนไหน กลับมาก็ไม่เจอแล้ว ครับ
ส่วนใหญ่โรงที่หายเนี่ยมันจะเป็นโรงแบบไหนที่หายที่นี่หายบ่อยไหม
หายบ่อยครับคือโรงขาวตอนนั้นตอนนั้นหาโรงขาวเฉย
ลงแบบที่เขาขาวกันอะ ครับ ไม่แพง ราคาไม่ได้แพง
นั่นแค่พันห้าครับอันนั้น แต่โลงที่หายล่าสุดเท่าไหร่
หายไปสี่พันห้าครับ สี่พันห้า ครับ เราสงสัยครับว่าเอาไปทำไม
ผมก็ไม่รู้ครับว่าทำไมครับ หลังจากขายเราทำยังไงต่อที่ร้านเนี่ย
เขาก็เขามาติดกล้องไว้เลยเขามาติดกล้องเลยครับ มาติดกล้องไว้เลย
ครับ กล้องตัวนี้เพิ่งเอามาติดใช่ไหม อืม หลังจากนี้มาเราต้องดูแลบ่อยขึ้นไหม เพิ่งมาติดครับ
คือมีกล้องแล้วไม่ต้องดูแล้วครับแต่เขาไปเปิดดูในโทรศัพท์ครับ
อืมคนดูแลร้านแล้วก็ทำหน้าที่รับงานต่อโรงศพคนนี้อะนะคะ
ก็บอกว่าแต่ก่อนร้านนี้เคยมีคนนอนดูแลทั้งกลางวันกลางคืนมีคนเฝ้าอะค่ะ
แต่ลาออกไปก็เลยไม่มีคนมานอนดูแลตอนกลางคืน หลังเกิดเหตุเจ้าของร้านก็เลยติดกล้องวงจรปิด
ภายในร้านนะคะคือเจ้าของร้านบอกว่าโรงศพที่หายไปเนี่ย
ราคาสี่พันห้าร้อยบาทอ่าเจ้าของร้านก็เลยไปซื้อกล้องวงจรปิด
ราคาเท่ากันเลย สี่พันห้าร้อย บาท มาติดที่ร้าน
แล้วเจ้าของร้านก็ฝากไปถึงคนร้ายด้วยนะคะว่าไม่รู้ล่ะสิ
ว่าโลงแพงกว่านี้ก็มี ไม่รู้ล่ะสิ เหรอ อ๋อที่เอาไปอะ
ใช่ที่เอาไปสี่พันห้าใช่ไหมโรงแพงกว่านี้หกพันห้าก็วางอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
มันยังไงมันแพงกว่ายังไง อ่า ด้านนอกมันเหมือนกัน
แต่ด้านในเนี่ยโรงที่แพงกว่าจะมีที่นอนโรงที่คนร้ายเอาไป
ข้างนอกสวยเหมือนกันแต่ข้างในไม่มีที่นอนนี่ไงที่แพงกว่าหกพันห้า
แต่เขาไม่ได้แปะราคาไงเจ้าของร้านก็เลยบอกว่าไม่รู้ล่ะสิ
คนร้ายอะนึกว่าเอาอันที่แพงสุดไปแล้วแต่จริงแล้วไม่ใช่
มีบุที่นอน ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
ไม่อยากรู้ คุณคุณเข็มมาสอนก็ก็ดูดูไว้ หรือยังไง ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้
ปล่อยผ่านไปได้นะเอาเป็นว่าไปถามตามความเชื่อหน่อยนะครับ
สัปเหร่อประจำวัดสว่างอารมณ์และวัดหนองแปบอยู่ในพื้นที่บุรีรำนะครับ
บอกว่าทำงานเป็นสับปะเหลอมานานนะครับไม่เคยเจอเรื่องขโมยโรงศพนะ
อ่าถ้าจะมีมาขโมยเนี่ยพวกเท่ากระดูกอะไรพวกเนี้ยเออมี
พวกแบบเอาไปทำศัยศาสตร์เอาไปเล่นของอะไรพวกนี้มีนะครับ
แต่ขโมยโรงศพที่เป็นแบบนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยลุงสับปะเรอบอกว่า
ดูแล้วคงจะขโมยไปขาย คงเอาไปทำศัยศาสตร์อะไรไม่ได้
เพิ่งเคยได้ยินนะว่าโรงมันหาย ก็จะเอาไปทำอะไรเอาไป
ผมว่าเอาไปขายมากกว่านะ ครับ ราคามัน
ถ้าโรงมีราคามันน่าจะเอาไปขาย มันไม่น่าจะเอาไปใช้เองหรอกมั้ง
อย่างราคาสามสี่พันไม่ขายพันสองพันก็น่าจะขายได้
น่าจะมีนะถ้าศัยศาสตร์นี่ ท่านก็อย่างมากก็ท่านก็เอาลง
ท่านก็มีโรงของท่าน ท่านก็มีโรงของท่านให้ลงไปนอนไปอะไรอย่างนี้
เป็นการสะดอกเคาะอะไรอย่างนี้มันน่าจะมีอยู่ อ่าอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำ
ใช่ค่ะ นะอะก็ทางเจ้าของร้านเขาไม่ติดใจอะ
เขาก็ติดกล้องวงจรปิดกันแล้วกันใช่นะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดู
ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของ ร้านขายโรงศพรายใหญ่ที่สุด
ในประเทศไทยเนี่ยเชื่อว่าพอเอ่ยชื่อท่านต้องรู้จัก
สุริยาหีบศพ สุริยาหีบศพเนี่ยนะ เราก็ให้ผู้สื่อข่าวของเราลองไปถามดู
ลักษณะแบบนี้เคยเจอไหมหรือคิดว่ามันจะเกิดอะไรยังไงขึ้น
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
ได้ไปคุยกับ ทายาทสุริยาหีบศพนะฮะชื่อว่านางสาวริญญารัตน์สุริยะเสนีนะครับ นี่เห็นไหม
เธอบอกว่าปกติแล้วไม่ค่อยมีเหตุการณ์แบบนี้นะ
เพราะหลายคนเขาก็เชื่อกันว่าถ้าใครเอาโรงศพเปล่าไปตั้งเนี่ย
หรือจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่มันเป็นลางไม่ดีทั้งนั้น
ขนาด มาซื้อ โรงศพซื้อโรงศพเนี่ยเขายังไม่ต่อราคากันเลยนะครับ
โบราณบอกว่าห้ามต่อหากต่อแล้วเนี่ยเดี๋ยวได้ราคาถูกไป

ไม่ใช่ว่าไปถึงโรงนี้ สี่พัน ห้าพัน หกพัน หรือว่าจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่

ทางทายาทของสุริยาหีบศพบอกว่าที่เชื่อได้เลยนะสำหรับที่ร้านเขานะ
ถ้าวันไหนมีผีเสื้อบินเข้ามาในร้านเดี๋ยวอีกสองสามวัน
ต้องมีคนมาซื้อโรงศพ ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นมาสิบกว่าครั้งแล้วนะฮะ
แต่เรื่องที่ว่าอยู่ดีมาขโมยไปเนี่ยอันนี้ไม่เจอ
เรื่องหีบศพอะทุกคนถืออยู่แล้วถ้าจะขโมยไปเก็บไว้บ้านมันก็ไม่ไม่น่า มันจะเป็นแบบลางลางไม่ดีเขาอาจจะแบบเหมือนมีคนเสียบางคนก็ไม่อยากให้เอาหีบไปไว้ที่บ้านด้วยซ้ำคือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็น คนรุ่นก่อนคนโบราณเขาก็จะไม่ให้ต่อ บางทีมาซื้อหีบเราอย่าต่อนะบางทีแบบพี่ขายหีบเขาก็จะ สะกิดกันเลยไม่ต่อห้ามต่อนะ ประมาณนี้ค่ะ
เขากลัวว่าใน ความเชื่อของของคนโบราณจะว่าถ้าเกิดต่อเนี่ยก็จะมีคนเสีย ต่อไปในครอบครัวของเขาถ้ามีผีเสื้อบินเข้ามาในร้านเนี่ยเราอีกสองสามวันเนี่ย ก็ ก็จะมีเหมือนลูกค้าจะเข้ามาเลือกเลือกหีบจะซื้อหีบจำปาอันนี้สังเกตมาหลายครั้งแล้วค่ะ บ่อยค่ะแล้วก็จะได้หีบหีบจีนด้วย อืมเป็นบ่อยไหม
ฟันทง แบบชัดเจนไปเลยว่าเป็นใครขโมยเนี่ยยากมากเพราะว่าโรงศพที่ถูกขโมยไปที่บุรีรำก็ถือว่าราคาก็
ราคาแพงอยู่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับราคาใกล้เคียงกับขายที่กรุงเทพ
อาจจะเป็นฝีมือของ พวก เจ้าหน้าที่ที่เขาเกี่ยวข้องกับการทำงานศพ
แล้วมีคนมาให้หาโรงศพก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหาให้แล้วไปคิดเงินเขาก็ได้
หรืออาจจะเป็นคนยากจนที่ไม่มีเงินซื้อโรงศพแต่อยากได้โรงศพดีแพงลักษณะลายแบบนี้ก็ได้

ทีนี้ค่ะโรงศพที่ถูกขโมยไปนะคะเป็นโรงศพขอบเทพนม ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ
ความยาวหนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตรและสองเมตรสิบเซนติเมตร
ความกว้างมาตรฐานก็คือ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นิ้ว สูง ยี่สิบ นิ้ว
ด้านในบุด้วยผ้าหรือนวมแล้วแต่ความต้องการของลูกค้า
น้ำหนักไม่ถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมดังนั้นสองคนยกได้สบาย
อันนี้พยายามวิเคราะห์ว่าถ้าคนร้ายมาขโมยต้องมากันกี่คน ก็สองคนน่าจะยกไปได้ อืม ครับ
สำหรับโรงศพที่มีขายกันทั่วไปนะคะมีหลายแบบหลายราคาค่ะ
ต่ำสุดก็คือหลักพันนะคะแต่หลักล้านก็มีนะคะ
เป็นล้านบาท เป็นล้านก็มี
ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทอันนี้คือธรรมดาเลย ครับ
โลงขอบเทพนมก็จะมีหลายราคาขึ้นอยู่กับชั้นฐาน
ราคาก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาท
ส่วนที่แพงที่สุดของร้านสุริยาหีบศพ
เป็นโลงไม้สัก แกะลายปิดทอง
คุณผู้ชมราคาห้าแสนบาทถึงหนึ่งล้านบาทเลยค่ะ

พอค่ะไม่วิเคราะห์อะไรต่อค่ะ